ก็คือวันที่เกิดเรื่องอะค่ะ วันนั้นนะคะคือเราอะนัดว่าจะไปเที่ยวกันใช่ไหมคะแล้วคือทีนี้หนูก็เลยหนูก็ไปเอาโต๊ะก่อนตอนประมาณสักสามทุ่มเราไปเอาโต๊ะกับเพื่อนก่อนแล้วก็ส่วนคนนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาจะตามมาทีหลัง แล้วน้องหลีเนี่ยอยู่ในห้อง หมาของหนูอะหนูก็คือก่อนที่หนูจะออกไปไหนเนี่ยหนูก็จะเก็บหมาเออเก็บเก็บเออเก็บ
อะไรของเขาแล้วก็วางอาหารของเขาให้ก็คือห้องเนี่ยไม่ได้ว่าจะรกอะไรมากมายอะแล้วหนูก็ออกไปปุ๊บแล้วเขาก็เข้ามาแต่งตัวทีหลังหลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวด้วยกันปกติค่ะไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรเลย แล้วพอเลิกพอจากเที่ยวเสร็จเนี่ยกลับมาปุ๊บมาถึงประมาณตีสามห้าสิบเจ็ดเพื่อนสะกิดให้ดูว่าตอนที่เดินขึ้นหอเพื่อนสะกิดให้ดูว่า นั่นน้องหลีหรือเปล่าก็เลยชะโงกหน้าต่างออกไปดูปรากฏว่าเจอน้องตกอยู่บนหลังคา
ตอนนั้นขึ้นอยู่ชั้นประมาณชั้นสามค่ะ เห็นน้องอยู่บนหลังคาก็เลยตกใจก็เลยวิ่งขึ้นไปห้องห้องเพื่อน แล้วไปบอกว่าแบบลูกกูก้างแบบเออโยนลูกกูทำไมอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย แล้วเขาก็ไม่ตอบอะไร หนูก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างหน้าห้อง แต่หน้าห้องหนูเนี่ยจะมีกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็ส้นรองเท้าส้นสูงโยนออกมาหน้าห้อง หนูก็เลย หนูก็เลย ร้องไห้แล้วเขาก็พาเข้าไปในห้องเพื่อนอีกห้องนึง แล้วทีนี้ห้องเพื่อนคนเนี้ยค่ะ
ก็คือมันก็ไม่เปิดประตูให้หนูจนกระทั่งให้เพื่อนอีกคนนึงมาเคาะประตู มันถึงจะตอบกลับว่าแบบมันอยู่ในห้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็คือทำอะไรไม่ได้เลยตัดสินใจโพสต์เฟซแล้วคือไม่รู้สาเหตุว่าทำไมมันถึงทำแบบนี้ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เหมือนได้ยินคร่าวๆว่านาง
บอกว่าเพราะว่าห้องรกก็เลยจับโยนโยนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หนูขออาศัยเขาชั่วคราวค่ะ แค่สิบสิบวันเนาะประมาณสิบวันค่ะ คือแบบเหมือนมาพักชั่วคราวเพราะว่าหนูมีปัญหานิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปกติอยู่ด้วยกัน ก็เรื่องเรื่องทั้งหมดเป็นไง
เรื่องหมดก็คือประเด็นคือว่าเพื่อนคนนี้นะคะรู้จักโดยกับเออหนูก็เคยแบบ รู้จักจากทอมคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนของทอมคนหนึ่งค่ะที่เคย เออคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเพื่อนเขาไม่มีที่แบบที่ไม่มีที่อยู่นอกจากประมาณว่าห้องโดนล็อกอะไรค่ะที่เพื่อนบอกว่าอยู่แถวมทรังสิตอะไรประมาณเนี้ย ทีเนี้ยหนูก็ให้มา

นอนหมาเราเราก็เอาผ้าผ้าปูที่นอนอีกชุดหนึ่งค่ะลายเสือเอามากองไว้ข้างเตียงโอเคเอากองไว้ข้างเตียงเนี่ยให้ให้น้องหมาซึ่งมานอนโอเค แล้ววันนั้นคือเราก็ไม่ได้ใจร้ายถึงขั้นแบบว่าไม่อะไรเลยนะเราก็คือพูดหลายครั้งแล้วอีกครั้งไม่มีค่าไม่มีเงินแบบวันนั้นเขาไม่มีเงินซื้อข้าวให้น้องหมาแล้วก็เออหนูก็มีอยู่สี่สิบหนูก็ให้ ให้ไปซื้อวันนั้นอะ ก็คือเป็นมันก็เป็นมาหลายวันนะ
ช่วงช่วงนั้น ก็เตือนเตือนเตือนแล้วมันก็เก็บกดคือแบบ มันเหนื่อยอะคือบางครั้งก็ไม่อยากจะกลับห้องมันอยู่ในสภาพที่แบบเข้ามาอึบกลิ่น เออกลิ่นสุนัขอะค่ะกลิ่นสุนัขบางครั้งก็แล้วก็แนะนำว่าอย่าให้กินตับอย่าให้กินอะไรนั่นก็คือแบบ ไม่ฟังอะคือเข้าใจไหมคำว่า เออจะพูดไปก็จะเหมือนเป็นการแก้ตัวยังไงหนูก็หนูก็ผิดจริงๆว่าผิดตรง

วิธีนั้นคือคิดว่า ไม่รู้ว่าคือมันมันกดมัน เก็บกดด้วยคือที่เราเราพูดไปหลายรอบแล้วอะคือเราคือแบบเราเรานอนที่นอนหรือไม่ว่าการใช้ชีวิตอะไรมันมันเปลี่ยนไปจากการที่เราเมื่อก่อนเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องมาแบบ เออ มากขึ้นในหลายๆเรื่องอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการกินหรือการอยู่ไม่ว่าจะเป็นการนอนหรือไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในหลายๆอย่าง
คือเราในกรณีนี้เราพูดไปแล้วเราบอกไปแล้วแต่ว่าคือก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะคะ จริงๆแล้วเรา
มันง้างเพราะว่าเราไม่ได้ปิดห้องเพราะว่าอากาศมันหนาวก็ สะบัด กั้งพาน้องหนีได้ไง กั้งไม่รักมันเหรอ แกเข้าใจไหมว่าฉันก็แบบ โมโหแต่อีกอย่างด้วยความที่แบบมันเลอะแกก็รู้ว่าฉันแบบ กั้งน้องหมีอยู่กับกั้งตั้งกี่วันกั้งไม่รักน้องหมีเหรอ ถามจริง
ต้องหลีไม่เห่าเลยนะก้อง
Trong sự nghiệp cho hai chồng mình lớn mà thôi sẽ biết như thế nào.
ก่อนแกแกก็รู้ปะวะ

เจอเหตุการณ์แบบนั้นฉันคงต้องแบบ ท้องแล้วฉันก็ต้อง

ฉันไม่ได้ปีน ฉันไม่กินไข่
กั้งทำน้องหลีได้ยังไงกั้งเห็นไหมน้องหลีเป็นยังไง

กระดูกผอมอะไรกับกั้งกั้งทำน้องหลีได้ยังไง น้องหลียังเคยไปนั่งตักกั้งด้วยซ้ำอะ
ฉันจะทำนะ

แกฉันเสียใจจริงๆนะเว้ยฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนนะเว้ยทำไมแกทำกับเราอย่างนี้แบบนี้ คงไม่มีคำไหน

ผ่านมามันก็กดดัน เข้าใจไหม แกมีอะไรมันไม่บอกฉันอะ ฉันเครียด เข้าใจไหม ก็เพราะเห็นแกเป็นเพื่อนฉันฉันไม่ฉัน ไม่กล้า พูดอะไร ก็ ตอนแรกแกมาตอนแรกยังบอกฉันอยู่เลยว่าแบบเออเนี่ยหนิงฉันนู่นนี่นั่นฉันก็แบบเออเดี๋ยวฉันกลับไปเก็บ
ให้ฉันก็บอกแกแบบนี้แต่พอฉันกลับไปลูก ฉันอยู่บนหลังคาคืออะไร แต่พอดู สภาพห้องอะไรอย่าง เงี้ยหลายๆอย่างในหลายในหลายๆวันแล้วฉันเห็นแล้วฉันเหนื่อย มันเหนื่อยมันกดดัน
กั้งเคยปะกั้งเคยเก็บที่น้องหลีเองปะ
ถามแค่นี้ ก็ครั้งล่าสุดที่แกฆ่าน้องหลีปะ ก็วัน ล่าสุดฉันเก็บไง ก็ใช่ไง
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะฉันเป็นคนทำทุกอย่างป้ากั้ง

ฉันอยู่กับแก กี่วัน กี่วันฉันเกือบตก
สิบวันปะ อืม อืม ฉันอยู่ขนาดนั้นอะ
ก็ยังได้กลิ่นอย่างนั้นตลอด
แต่ที่แกทำอะ มันไม่ถูกต้อง

เหตุการณ์ก็คือผู้เสียหายเนี่ย
ผู้เสียหายได้มาขอพักอาศัยอยู่กับผู้ต้องหา

ทีนี้ก็พักอยู่ด้วยประมาณสิบวัน

แต่ก็ทำเหมือนกับ รังเกียจ

อันนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ไม่ให้การ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยกลับมาห้องก่อน

ห้องสกปรกทั้งขี้หมาทั้งอะไรที่เขาให้การมานะ
ก็เลยโมโหโมโหอาจจะมีแอลกอฮอล์ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ
ก็จับหมาโยนลงระเบียงหลังหลังห้อง

จนจนกระทั่งผู้เสียหายมาประมาณตีสาม
เขาโยนลงไปประมาณตีสองครึ่งตามที่เราให้การนะนะ
แล้วก็พอตีสามผู้เสียหายมาเลย
พอเดินขึ้นชั้นสามนี่มองไปที่หลังคาชั้นสอง
ซึ่งของอาคารข้างเคียงอะพบว่า มีสุนัขนอนตายคล้ายของตัวเอง
ก็เลยมองมองจนแน่ใจว่าเออเป็นหมาเราแน่นอน
ก็เลยไปเคาะห้องพอดีเขาไม่เปิด
ไม่ยอมเปิดจนประมาณสักสิบโมงเขาก็มาแจ้งความที่สน.
เราก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ไปไปเคาะประตูห้องไปเปิดไปดูมา

แล้วก็สอบถามแล้วเขาบอกว่าได้ได้ทำผิดจริง
ก็เลยเชิญตัวมาสอนอเขาก็มาโดยดี
ก็แจ้งข้อกล่าวหาทำให้เสียทรัพย์และทำการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร